หลังจากที่มีการออกมาเปิดใจนะคะก็คือป้าแมวดาวพระศุกร์ค่ะ
หรือว่าคุณรุ่งกันดาเบนจมาพรนะคะ
ก็คือบอกว่าออกมาบอกว่าตัวเองป่วยเข้าโรงพยาบาลถูกไหมคะ
แต่โชคดีมากที่มีคุณอ้ำพัชราภาคอยช่วยเหลือ

แล้วก็มีดาราอีกคนเนี่ยคือป้าแมวเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ขอเอ่ยถึง
ทีนี้ป้าแมวเขาก็มีการออกมาเตือนนะคะถึงดาราสาวท่านหนึ่ง
บอกว่าให้หยุดอ้างว่าช่วยเหลือทั้งที่เงินไม่เคยให้สักบาท
ยังบอกว่าจะดูแลตลอดชีวิต
เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันก็เลยไปตกอยู่ที่คุณยุ้ยจิรนันอืม
ผ่านทาง ติ๊กต็อก นะคะเขาบอกว่าหลังจากที่

เขาบอกว่าไม่เคยพูดค่ะสิ่งที่ยุ้ยทำและ
เกี่ยวข้องกับป้าแมวมีแค่รูปวันนั้นรูปหนึ่ง
เพื่อที่อยากจะช่วยเหลือให้หลายคนที่มีกำลัง
และพร้อมที่จะช่วยเหลือป้าแมวเหตุผลมีแค่นั้นจริงๆยืนยันว่าไม่เคยไปพูดต่อจากนั้นเลยว่ายุ้ยจะดูแลเอง
จะดูแลไปตลอดชีวิตยุ้ยไม่เคยพูดค่ะขอประกาศเอาไว้ตรงนี้เลยเพราะว่ายุ้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรแล้ว
เพราะว่ายุ้ยอยากให้เรื่องมันจบแล้วที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ไม่ได้อยากจะดังแต่ยุ้ยต้องการที่จะออกมาพูดและปกป้องตัวเองที่หลายคนเนี่ยเข้ามาว่ายุ้ย
ขอโทษป้าแมวที่ถือวิสาสะเอารูปเลขที่บัญชีของป้าแมวเนี่ยมาลงในสื่อของตัวเองไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วก็ไม่เคยไปพูดที่ไหนไม่เคยไปพูดให้ตัวเองได้หน้า
ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณยุ้ยเองเขาก็ยังออกมายอมรับนะคะบอกว่า
อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมากและทางครอบครัวเองก็เครียดด้วยนะคะ
เป็นตัวเขาเองจากอักษรย่อยจรนมนจ.

พอฟังการชี้แจงผ่านทางไลฟ์สด ติ๊กต็อก แล้วเนี่ย
ก็ส่งกำลังใจให้กับคุณยุ้ยนะคะ ไปฟังเสียงยุ้ยหน่อยไหมจ๊ะ
มันบาปค่ะ เพราะคุณแม่ยุ้ยเครียดมาก
และถ้าสิ่งที่ยูทำจริงๆมันเป็นเรื่องจริง ยูไม่เคยกลัวค่ะ

ถ้าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยยุ้ย ร้อนตัวหรือเปล่า
และคอมเมนต์เป็นเป็นพันคอมเมนต์ที่เข้าไปว่ายุ้ยว่าเข้าไปด่าทอยุ้ย

ยุ้ยไม่อยากฟ้องและยุ้ยก็ไม่อยากทำร้ายใคร
ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใคร
แล้วก็ไม่อยากฟ้องใครค่ะ แล้วแล้ว

เพราะคนเอาไปโยงตอนนั้นที่พี่ยุ้ยเขาเคยโพสต์ภาพนั้น
ไว้เพื่อช่วยป้าอย่างนี้ ครั้งเดียว แล้วก็ไม่ได้ไปบอกว่าจะช่วยด้วยอ่าครั้งเดียวที่พี่แต่ ว่าเราจะไม่ทิ้ง
ถูกไหม พี่ยุ้ยเขาพูดว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะแบบ จะไปดูช่วยตลอดไป
แลตลอดชีวิตไม่ใช่อย่าง ก็เหมือนกับใครช่วยก็แบบเขาก็ คงจะช่วยแบบเหมือนกับใครทีมงานเราเป็นอะไรไปเราคงใช้เงิน
แต่คนกลับไปโยงที่ป้าบอกว่าไม่ได้
บาทเออทั้งที่เงิน แล้วยุ้ยจะไปพูดจริง
พี่ยุ้ยเขาถึงออก ใช่เพราะพี่ยุ้ยเขาไม่ได้พูด ยุ้ยจะไปพูดทำไมว่าจะดูแลตลอดชีวิตอะ
จะฆ่าตัวเองทำไม เอาเชือกมามัดตัวเองทำไม ใครจะไป พูดทำไมเพราะว่าจะต้องดูแลคนคนหนึ่งตลอดชีวิตเขา นี่ไง เจ๊มอย แม่เนี่ย นี่อันนี้เจ๊มอยเขาบอกว่า มีคนเอา

ไม่เคยเอาไปพูดที่ไหนนี่ไง นี่ไงก็จริงอย่างที่เจ๊มอยพูดนั่นแหละ

ยุทธเขาเป็นกระบอกเสียงให้เฉยไม่ได้บอกว่าแบบไม่เคยพูดเรื่องนี้จริง

ไม่ต้องไปถามป้าแมวอะ ต้องไปถามป้าแมวว่าว่า ว่าคือยังไง
ต้องย้อนกลับไปถามป้าแมวเขาดูว่ายังไงตกลง
แต่ผมว่าไม่ใช่ยุ้ยไม่ไม่ใช่ยุ้ยที่จะเป็นไปพูดแบบนั้นอะ อืม
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา